คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศเนี่ย

พื้นที่การเกษตรค่ะไม่สามารถทนน้ำได้นาน

พบว่าในระยะนี้นะคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มีสภาพอากาศหนาวปนฝนค่ะ

โรคเน่าในผัก รากขนแมวในพริก
และไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะค่ะ

มีฝนตกชุกนะคะระวังน้ำป่าไหลหลาก

ออกจากพื้นที่การเกษตรเร่งด่วนเลยคุณผู้ชม

ส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงค่ะ
จุดใดมีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในยางพารา

อาจจะมีพายุมาสลายตัวใกล้ประเทศไทย
ซึ่งอาจจะทำให้มีฝนตกหนักอีกครั้งค่ะ

ฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศตุรกีค่ะ
ไปดูผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรที่นั่นค่ะ

ส่งออกเขาเรียกได้ว่ามากกว่า

ซึ่งผลไม้ที่ได้รับความนิยมมาก

แล้วก็ผลไม้จำพวกถั่วนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ